ไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ฮือฮากันพอสมควรที่นครราชศรีมา

มาแจ้งความบอกว่าเจ้าอาวาสวัดนึงเนี่ยนะคะไปข่มขืนเธอ
นึงแจ้งความว่าโดนข่มขืนโดนมาห้าครั้ง
อีกคนแจ้งความว่าโดนลวนลาม
ที่สถานีตำรวจภูทรประทายอำเภอเมืองนครราชศรีมานะคะ
คนแรกเนี่ยสามีพาภรรยาสาวเข้าแจ้งความ
บอกว่าถูกเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งในอำเภอประทาย
ซึ่งเจ้าอาวาสคนนี้มีตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการ
และผู้จัดการโรงเรียนที่อยู่ในความดูแลของวัด
แล้วก็เคยทำงานอยู่กับภรรยาสาวคนนี้
ข่มขืนกระทำชำราวค่ะ

รวมแล้วเนี่ยห้าครั้งด้วยกัน
ทีนี้พอไปสืบสาวราวเรื่องจากทางฝั่งเจ้าอาวาสวัด
ที่เป็นคู่กรณีเจ้าอาวาสบอกว่า
สาเหตุที่มีปัญหากันมีที่มาที่ไปนะ
เพราะว่าเจ้าอาวาสเข้าไปตรวจสอบทรัพย์สินของโรงเรียน
แล้วก็พบว่ามีบางอย่างที่ซื้อมามันหายไปค่ะ
เจ้าอาวาสก็บอกว่าถ้ามีอะไรหายไปแบบนี้

หรือถ้าบอกว่าไม่ได้ทำไม่ได้มีส่วนรู้เห็น

ทีนี้คู่กรณีฝ่ายผู้หญิงนะคะ
ก็เลยโยนบัญชีทรัพย์สินให้เจ้าอาวาสแล้วบอกว่า
ถ้ามันยุ่งยากขนาดนี้ก็ขอลาออกก็แล้วกัน

มีตำแหน่งก็คือคอยดูแลเรื่องของบัญชีทรัพย์สินนี่แหละ

หลังจากลาออกเสร็จก็ขึ้นก็เข้าแจ้งความที่โรงพัก
เจ้าอาวาสบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องของการขัดแย้ง
เรื่องของการทำงานในเรื่องของการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สิน
มากกว่าแล้วก็เลยมาใส่ความกัน

ไม่มีการล่วงเกินอะไรใครแต่อย่างใดไม่เคยทำ

เรื่องนี้ร้อยตำรวจโทเสถียรราชเดช
แก้วกัญญารองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรประทาย
ก็บอกว่าเบื้องต้นตอนนี้รับแจ้งความเอาไว้แล้ว
แล้วก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายค่ะ
มีการสอบสวนเบื้องต้นทั้งผู้เสียหายแล้วก็เจ้าอาวาสแล้วด้วย
ซึ่งจากนี้ไปก็จะเชิญผู้ที่ร้องมาสอบสวนเพิ่มเติม

ก็จะส่งให้อายการเพื่อฟ้องศาลดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ทีนี้ประเด็นก็คือว่าหลังจากที่รายแรกมาฟ้องแล้ว

ปรากฏว่าวันเดียวกันมีหญิงสาวอีกคนนึงค่ะ
ซึ่งเคยทำงานอยู่ที่โรงเรียนเดียวกันนี้ด้วยนะ
เข้าแจ้งความบอกว่าเคยถูกเจ้าอาวาสคนนี้แหละลวนลามเหมือนกัน
ตอนที่ทำงานอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับผู้หญิงคนแรกช่วงปลายปี ห้าเจ็ด
แต่ว่าไม่ได้ล่วงเกินอะไรมากเพราะว่าตัวเองเป็นคนระวังตัว
ก่อนที่จะย้ายไปทำงานในตำแหน่งใหม่
ก็เลยไม่ได้มีโอกาสเจอกันหรือว่ายุ่งเกี่ยวกันแต่อย่างใด
พอมาวันนี้รู้ว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับคนอื่น
ก็เลยตัดสินใจเข้าแจ้งความด้วยอีกคนนึง
เพื่ออยากที่จะเอาผิดกับเจ้าอาวาสคนนี้
ด้านของนายอำนวยปองนานในอำเภอประทายก็บอกเลยนะคะว่า
เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากจริง
หลังจากที่รู้เรื่องเนี่ยก็เดินทางไปพบทั้งสองฝ่ายนะ
ทั้งฝ่ายเจ้าอาวาสแล้วก็ฝ่ายผู้เสียหาย

ก็ถือว่าเจ้าอาวาสเองก็มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาตรวจสอบ
ดูเรื่องของเงินทองเรื่องของทรัพย์สินของโรงเรียนได้
เพราะเจ้าอาวาสเองก็มีศักดิ์เป็นผู้จัดการโรงเรียน
แต่ผู้เสียหายทั้งสองคนก็ยืนยันเหมือนกันว่าถูกล่วงเกิน

ขอปล่อยให้เป็นเรื่องราวของกระบวนการยุติธรรมดีกว่า
เพื่อที่จะได้ให้เกิดความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
แล้วก็จะได้เกิดความกระจ่างในเรื่องนี้ด้วยค่ะ
เพราะว่าฝ่ายหนึ่งผู้หญิงก็บอกว่าถูกข่มขืนจริงมาห้าครั้งแล้ว
แต่เจ้าอาวาสก็บอกว่าโอ้โหที่มาแจ้งความว่าถูกข่มขืน

เพราะเสียผลประโยชน์ในการดูแลทรัพย์สินของโรงเรียนหรือเปล่า
แต่ประเด็นมันไม่ใช่แค่นี้เพราะมีผู้หญิงอีกคน
เขาก็ถูกลวนลามเหมือนกันเจ้าอาวาสรูปเดียวกัน
ใช่ก็เลยเดี๋ยวต้องรอดูแหละว่าสรุปแล้วยังไงกันแน่